บาจุฬา
ขอเป็นคนที่เดินเข้ามา
ไม่อาจให้สายไป
เพื่อนำรักกลับมา
ต้องใช้เวลาเท่าไร
โปรดจงรอได้ไหม
จะก้าวผ่านความบาดหมาง
เราจะทำตามสัญญา
ขอเวลาอีกไม่นาน
แล้วแผ่นดินที่งดงา
กันอีกไหม ที่คืนกลับมา